ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัทคูก้าจำกัด
จอด จอดวู้จอด
จอด โอ้ สวัสดี

เอ๊ะ

เนี่ย โอ้ย

ตัวเอง

เพราะเพลงที่ร้องนักร้องร้องไม่ได้ ตัวเองเลยต้องร้องเอง และเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่หนูมิเตอร์ นั่นคือเพลงข้างหลังภาพ
ไกลแสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ
จากค่ายรถไฟดนตรี และได้ย้ายมาทำค่ายอาสยามในปี
ในฐานะนักร้องนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์เพลงที่เราคุ้นหูกันดีอย่างเพลงคนสำคัญ
ว่าเธอคือคนสำคัญเป็นได้ดังดวงชีวันเพราะเธอคือลูกของฉัน
วอนฟ้าห่มดาว วอนฟ้า ที่ห่มดาว
หนอนผีเสื้อ แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง
ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้
ไม่เคยคิดมองตัวเอ
บนเวทีเขาคือนักร้องนักแต่งเพลงนักดนตรีมากความสามารถ

ทอดกลายเป็นปุ๋ยดิน

เดี๋ยวพวงมาลัย ดอกไม้ธูปเทียนด้านนู้นนะครับครับ
หยอดตู้รับบริจาคด้วยนะครับเพื่อถวายเจ้าพ่อ

หนู ขอโทษที่ให้รอนะพี่นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับไม่ต้องโทษหรอก
เอาตังค์เปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหม เออ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติรายการของเราครับ รถติด รถติดใช่ไหม
เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนิดนึง พี่พื้นเดิม ฮะ

โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้